ซึ่งวันนี้เราเชิญมาอยู่ในรายการของเรา

มาดูที่ความพยายามที่น้องก๊อตนั้น

คือคุณบูบูซึ่งเป็นสามีของคุณตุ๊กกี้

ความหวังค่อนข้างจะเลือนลางพอสมควรครับ

เพื่อหาเงินช่วยเหลือน้องก๊อตอย่างเต็มที่นะครับ

เพจดังแหม่มโพดำเองก็มีการเดินหน้า
ด้วยการเปิดประมูลขายพวงกุญแจ

วันอังคารคือวันอังคารที่จะถึงนี้

หลังจากนั้นเนี่ยจะนำรายได้ส่งต่อให้กับน้องก๊อตแล้วก็แม่นั่นเองนะครับ
ใช้เป็นทุนในการตั้งตัวในการประกอบอาชีพต่อไป
โดยน้องก๊อตเองก็เคยบอกแบบนี้เขาบอกว่า
อยากให้คุณแม่เนี่ยเซ้งร้านในตลาดเพื่อขายขนมปังปิ้ง
ซึ่งแฟนเพจเองก็เข้ามาตอบรับช่วยเหลือกันเต็มที่ทีเดียวนะครับ
สำหรับกรณีดราม่าในโลกโซเชียลเรื่องที่บอกว่า
ความพยายามที่จะพบหน้าพ่อสักครั้งของน้องก๊อตเนี่ย
ที่ประกาศต่อหน้าสังคมว่าเป็นลูกชายของคุณบูบู
ซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมคงทราบดีว่าบูบูเป็นสามีของคุณตุ๊กกี้ตลกร้อยล้าน
จนถึงวันนี้ความหวังนั้นจะเลือนลางลงไปหรือเปล่า
เนื่องจากว่าฝ่ายคุณบูบูเองก็เก็บตัวเงียบพอสมควร
ไม่ได้ให้ข่าวกับสื่อมวลชนแล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้อีก
ก็คงหวังให้กระแสดราม่านั้นเงียบไปและหายไปเองหรือเปล่านะครับ
ความรู้สึกของน้องก๊อตและคุณแม่ตอนนี้
ก็ต้องเป็นฝ่ายที่ต้องเผชิญกับคำคอรหามากมายคุณผู้ชมครับที่เกิดขึ้น
ซึ่งต้องเผชิญกับฝ่ายเดียวด้วย
ซึ่งถึงแม้ว่าจะถูกตัดขาดก็พร้อมเดินหน้าใช้ชีวิตต่ออย่างเข้มแข็ง
พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เจอหน้าผู้เป็นพ่อ
และวันนี้ อยากที่จะรู้ความจริงว่าพ่อเนี่ยจะเจอเมื่อไหร่เพราะวันนี้ก็รู้แล้วว่าใครที่เป็นพ่อที่เป็นผู้ให้กำเนิดน้องก๊อตมานั่นเองนะครับ